ต้องบอกว่ามันเกือบจะเกิดเหตุซ้ำรอยเกี่ยวกับโรงเรียนของเด็กอีกแล้ว
คือโรงเรียนอนุบาลเกิดที่จังหวัดหนองบัวลำพู

มีคนบุกเข้าไปยิงในโรงเรียน
โอ้โหคือฟังแล้วทุกคนแบบเอาอีกแล้วเหรอ
คุณครูบาดเจ็บสาหัสอยู่เป็นครูผู้หญิง
โชคดีโรงเรียนเนี่ยตอนนี้เขาปิดปรับปรุงอยู่

ไม่อย่างนั้นวันนี้มีเด็กนักเรียนแน่

คุณครูที่ถูกยิงตอนนี้ยังบาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับ
คุณครูวันเพ็ญนะฮะนางสาววันเพ็ญอายุยี่สิบห้าปีนะครับ
นี่หลังจากเกิดเหตุสพเมืองหนองบัวลำพู
แล้วก็กู้ภัยรีบมาช่วยเหลือนะครับ
คนที่มายิงคุณครูวันเพ็ญเนี่ยเป็นอดีตแฟนนุ่มนะครับ

แล้วก็ใช้ปืนยิงใส่เข้าหน้าอกของคุณครูวันเพ็ญสามนัดด้วยกัน
บาดเจ็บสาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนคนก่อเหตุหลบหนีไปนะครับ

แล้วมาก่อเหตุยิงครูเลยนะครับ
จากการสอบสวนผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าวันนี้
โรงเรียนเนี่ยอยู่ในช่วงการปรับปรุงนะฮะ

จึงไม่มีการเรียนการสอนไม่มีนักเรียนมาโรงเรียน
มีแต่ช่างรับเหมาก่อสร้างแล้วก็ครูที่มาทำงาน
คนร้ายบุกเข้ามานี่ยิงใส่ครูวันเพ็ญสามนัด

ตอนที่เขาได้ยินเสียงปืนกันเขาก็รีบวิ่งออกมาดู
เห็นผู้ก่อเหตุใส่เสื้อคลุมสีเขียวเข้ม

ตอนนั้นกำลังลดปืนลงแล้วหลังจากที่ยิงครูไปสามนัด

จากนั้นคนที่เห็นเหตุการณ์ก็รีบแจ้งเหตุกัน
แล้วก็ให้คนมาช่วยเหลือคุณครูวันเพ็ญ
มามาจากคน รู้ว่าไม่คน อ๋อเราลงมาลักษณะจังไดที่เจ้าเห็น ผมเห็นเห็นแค่แค่ว่าแกยืดใส่บ่ เห็นซ้ำนี่แหละ ผมก็เข้าเรียนมากหัวจากนั้นบ่ อ่า อ๋อ

เขาเขารู้สึกตัวแล้วเขาให้การกับตำรวจและแพทย์

แฟนเก่าคือสามีคนแรกเนี่ยก็คือไม่ไม่ได้ แฟนล่าสุด อันนี้คือแฟนแฟนใหม่ เขาได้พูดอะไรกับเพื่อนร่วมงานอะไรไหม พูดก็พูดทักทาย
ปกติเราทำตัวปกติแต่เราก็ไม่ได้
คิดอะไร แล้วก็คุยพื้นฐานกันปกติทั่วไป ไม่ได้คิดว่าจะจะมีเหตุการณ์อย่างนี้ และที่เกิดเหตุนี้เป็นโรงเรียนอนุบาลด้วย
นะครับ ค่ะ ทุกผู้ชมครับจากข้อมูลเนี่ยทำให้ทราบว่า

นี่แหละแล้วก็ลาออกไปเกือบหนึ่งปีค่ะแล้วก็กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง
วันนี้นี่เป็นวันแรกที่มาทำงานด้วยนะฮะ
แล้วก็นี่เจออดีตแฟนเนี่ยบุกมายิงในโรงเรียนเลยนะครับ

แต่เบื้องต้นสันนิษฐานว่าสาเหตุมาจากเรื่องของความหึงห่วงนะครับ
เราส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูนะคะผู้สื่อข่าวลงพื้นที่
ไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับโรงเรียนเกิดเหตุนะคะ
ก็บอกว่าเขาได้ยินเลยนะ
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นประมาณสามถึงสี่นัด
ตอนแรกนึกว่าเป็นเสียงประทัดที่จุดในงานชาปนกิจก็เลยไม่ได้ออกไปดู
เพราะว่าไม่ได้ยินเสียงขอความช่วยเหลืออะไรเลยค่ะ
จนกระทั่งเห็นตำรวจแห่กันมาที่โรงเรียนนี่แหละ
ถึงได้รู้ว่าเอ้ามีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสเหรอ
ส่วนตัวเนี่ยก็ไม่ได้รู้จักกับผู้บาดเจ็บนะคะ
เพราะว่าโรงเรียนนี้เนี่ยเดิมทีก็เป็นโรงเรียนอนุบาล
แล้วก็อย่างที่พี่อุ๋ยบอกอยู่ระหว่างการปรับปรุงทำเป็นวิทยาลัยเทคนิคพอดีค่ะ
ซึ่งเขาก็อยู่ระหว่างการปรับปรุงแบบนี้มาประมาณเกือบปีได้แล้วอะค่ะ

ก็ได้ยินเสียงปืนประมาณสามสี่นัดใช่ไหมแล้วก็สักพักมันก็มีตำรวจมา
คุณนับก็เลยไปคุยกับผู้กำกับสพนบัวลำพูนะคะ
ผู้อำกับบอกว่าตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยไม่เจอปลอกกระสุนปืนเลยค่ะ
คิดว่าปืนที่คนร้ายใช้น่าจะเป็นปืนลูกโม่
จากการตรวจสอบประวัตินะคะก็รู้ว่าครูวันเพ็ญเนี่ย
เคยทำงานที่โรงเรียนเนี้ยเมื่อสองปีก่อน แล้วลาออกไปทำธุรกิจส่วนตัวได้ประมาณ อืม
สักเจ็ดถึงแปดเดือนแล้วค่อยกลับมาสมัครทำงานอีกครั้ง
แล้วก็อย่างที่พี่อุ๋ยเล่าไปค่ะครับวันนี้วันแรกเลยอืม
วันแรกก็แจ็คพอร์ตเลยนะคะ ทีเนี้ยหลังจากที่ถูกยิงกับครูวันเพ็ญก็ยังยังพอให้การได้นะ
ผู้กำกับบอกนะครูวันเพ็ญเป็นคนพูดเองว่าคนยิงอะ
คืออดีตแฟนคนล่าสุดที่เพิ่งเลิกกันไปครับ
แล้วหลังก่อเหตุก็คือขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลย
ตอนนี้ตำรวจกำลังขอสารอนุมัติหมายจับอยู่นะคะ
แสดงว่าคนก่อเหตุก็ต้องรู้ว่าครูวันเพ็ญมาทำงาน ใช่
เพราะมาวันแรกเลย นี่ฮะ ใช่ค่ะ
เลยมาหาแล้วบุกเข้ามายิงในโรงเรียนเลยนะครับ ความเคลื่อนไหวอะ
โชคดีที่โรงเรียนนี่อยู่ในระหว่างการก่อสร้างปรับปรุง ค่ะ
ไม่อย่างนั้นมีเด็กมาเรียนอยู่แน่นะฮะในช่วงเวลาตรงนี้นะครับ
คุณจิรยุทธ์ผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านของคุณครูวันเพ็ญนะครับ
ซึ่งตอนนี้คุณครูยังบาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับ
นี่คือคุณตาของครูวันเพ็ญนะฮะอายุเจ็ดสิบปีแล้ว

ตาบอกว่าหลานสาวเนี่ยคบหากับ แฟนคนล่าสุดคือนายวรวุฒิซึ่งก็คือคนก่อเหตุนะครับ
นายวรวุฒิอายุสามสิบปีเพิ่งคบหากันได้สองสามเดือน
หลานสาวก็เคยพานายวรวุฒิมาที่บ้านบ่อยอยู่

เวลามาที่บ้านเนี่ยวรวุฒิเนี่ยมักจะจอดรถจักรยานยนต์ที่สารากลางบ้าน
แล้วก็เดินเข้ามาที่บ้าน สาราของหมู่บ้านไม่มาจอดรถในบ้าน
แต่ตาบอกตาก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอกก็เป็นแฟนของหลานก็รู้แค่นั้นแหละ
ว่านี่คือแฟนใหม่ของหลาน ตลอดเวลาที่คบหากันนายวรวุฒิกับหลานสาว
หลานสาวไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังนะครับ แต่ก็พอทราบอยู่ว่าหลานสาวกับนายวรวุฒิทะเลาะกันบ่อย
ซึ่งก็คือเรื่องของการหึงหวง แล้วเวลานายวรวุฒิหึงหวง
จะมีการทำร้ายร่างกายหลานสาวด้วยกระทั่งล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
นายวรวุฒิ ได้เรียกให้หลานสาวไปเจอเพื่อจะเคลียร์ใจกัน แถวแถวป่าช้าในหมู่บ้านนี่นะ
มันเป็นพื้นที่แบบรกร้างที่ไม่ค่อยมีใครมา ซึ่งวันนั้นเนี่ยก็มีการพยายามจะทำร้ายหลานสาวอีกนะฮะ
หลานสาวก็แขนฟกช้ำเต็มไปหมดนะครับแต่หลานเนี่ยวิ่งหนีออกมาได้
แล้วก็มาบอกกับครอบครัวครอบครัวก็เตือนบอกยังไงต้องเลิกนะผู้ชายคนนี้ต้องเลิกให้เด็ดขาด
สุดท้ายวันนี้นายวรวุฒิตามไปที่โรงเรียนนะครับตอนที่เขาไปทำงานแล้วก็ไปยิงเขาจนบาดเจ็บสาหัส
คุณตาบอกว่าหลานสาวถูกยิงเนี่ยสามนัดนะครับกระสุนเข้าหน้าอกสองนัดท้องอีกหนึ่งนัด
ตอนนี้รอการผ่าตัดอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี สิ่งที่ครอบครัวยังกังวลใจนอกจากเรื่องอาการของหลานสาว ก็คือ
นายวรวุฒิที่หลบหนีไปยังจับกลุ่มไม่ได้นี่แหละ กลัวว่าจะกลับมาก่อเหตุซ้ำอีกครับ
ทะเลาะบ่อยครับ เรื่องนี้อย่างครับ เรื่องหึงหวงกันละ คือผู้ชายหึงหวง ว่า

หึงหวงผู้หญิง
มันวิ่งหนีแล้วลบมองมืดมืดเลย
ก่อนนี่ไหม วันอาทิตย์ผ่านมา อาทิตย์ก่อนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
นี่ไหม เออรอยซ้ำ อ๋อที่ว่ามีรอยซ้ำ คน นี้ใช่ไหมครับที่

ตอนนี้ยังตามตัวอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ

ส่วนคุณครูวันเพ็ญตอนนี้อาการบาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับ